มาดูหน่อยมีกรุของวัดแห่งหนึ่งมันแตกคุณผู้ชม
แล้วไปเจอพระอายุเก้าสิบกว่าปี
ห้าร้อยกว่าองค์เอาไปดูซิว่าหน้าตาท่านจะเป็นยังไง
จะมีความขลังขนาดไหนดูสิ
มูลค่าดีบางองค์นี้ประเมินไม่ได้นะ

พระเครื่องกว่าห้ามร้อยองค์ถูกขุดพบกับวัตถุโบราณอีกจำนวนมาก
พระผงพระสมเด็จพระสังกระจายเหรียญเงินรูม
รวมทั้งกำไรข้อมือข้อเท้าคุณผู้ชมมันนานขนาดไหน
ซ่อนอยู่ในหายในบาทเก่าฝั่งใต้ฐานเจดีเก่าที่โบสถ์
ภายในวัดใหม่สี่หมื่นที่ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
พระครูโสพลจันทรังศรีท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า
วัดนี้สร้างขึ้นมาปี สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด สมัยกรุงรัตนโกสินทร์น่ะ รัชกาลที่หนึ่ง
นะครับนะฮะล่าสุดทางวัดก็มีการจ้างช่างมาขุดแล้วก็ทำลายกำแพงแก้วรอบโบสถ์
ที่สภาพมันเสื่อมและเสื่อมโทรมพร้อมขุดมรื้อเจดีเก่าขึ้นมา
ที่อยู่รอบสี่มุมของพระอุโบสถจะดีกลับแบบนี้
มีอายุกว่าเก้าสิบปีมันใกล้จะพังแล้วก็เตรียมที่จะดำเนินการบุรณาก่อสร้างอะไรใหม่
ญาติโยมก็ลงความเห็นก็เห็นด้วยแต่จะได้มีการแบบบุรณะขึ้นมาใหม่
ก็จ้างรถแบ็คโฮลขึ้นมาปรับพื้นที่แล้วขุดไปขุดมาปรับภูมิทัศน์ให้มันสวยงาม
จนกระทั่งวันศุกร์ที่ผ่านมาช่างเอารถแบ็คโฮลขุดไป
สักพักหนึ่งเฮ้ยไปเจอหายสักพักหนึ่งอ้าวมีบาทเก่า
เอามือไปเคลียร์ดูอ้าวพระเต็มบาทเลย
ชาวบ้านรู้ข่าวแห่กันมาดูคุณผู้ชม
แล้วก็ลงความเห็นว่าจะไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของวัด
อีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาทำพิธีพุทธาพิเศษ
แล้วก็ให้ญาติโยมได้บูชากันแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเป็นทุน
ในการบุรณะซ่อมแซมวัดทำกำแพงวัดต่อไป
พระสมเด็จนี่มูลค่านี่มหาศาลนะถ้าเก่าขนาดนี้นะ